เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีสองหนุ่มสาวขี่จักรยานยนต์
จะไปเที่ยวงานประเพณีวิ่งควายนะครับ
แต่ว่ามีรถบรรทุกปูนเลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
จักรยานยนต์พุ่งชนอย่างจังนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบ้านบึงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถบรรทุกปูนบนถนนสายบ้านบึงแกลง
ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุพบศพนางสาวสุนกแสงสว่างอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดสุรินทร์
ถูกล้อรถบรรทุกปูนทับเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่
ส่วนนายอภิวัตชัยยิ่งอายุสามสิบเก้าปี
แฟนผู้ตายที่เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกปูนขับมาตามถนนบ้านบึงแกลง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอยอย่างกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ของสองหนุ่มสาว
ที่กำลังจะไปเที่ยวประเพณีวิ่งควาย
พุ่งชนด้านข้างรถบรรทุกปูนอย่างจัง

กระเด็นไปใต้ท้องรถแล้วถูกทับเสียชีวิต

ตะบนสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง

ใกล้กันพบนายสมควรนิ่มนวลอายุห้าสิบแปดปี
คนขับขี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
สภาพศพมีเลือดออกตามใบหน้าและศีรษะ
ซึ่งที่ต้นหมากข้างทางมีร่องรอยถูกชน
และมีกระเป๋าสะพายของผู้ตายตกอยู่

จากการสอบสวนภรรยาผู้ตายทราบว่า

ออกไปเก็บเงินค่าน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ซึ่งผู้ตายป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง

จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งสีดำ

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงยี่สิบเมตร
แต่จู่ก็พุ่งตกลงไปในคลอง

ตำรวจส่งศพผ่าพิสูจน์หาสาเหตุ
และจะตรวจสอบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

หรือผู้ตายมีโรคประจำตัวกันแน่